ต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องละกันเป็นเรื่องราวน่ายินดีของครอบครัวจามิกร
นะคะสำหรับน้องพัตเตอร์น้องชายของสาวแพนเค้กเขมมะนิดค่ะ
ใช่แล้วค่ะซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ก็ได้จูงมือแฟนสาวนอกวงการเป็นพยาบาลซะด้วยนะคะ
สำหรับน้องพัชชาเข้าสู่พิธีวิวาอย่างเรียบง่ายไปเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ค่ะ
มาแรงแสงหน้าพี่สาวคนสวยแพนเค้กเขมนิดไปก่อนแล้ว
เมื่อลูกชายคนกลางแห่งบ้านจามิกรพัตเตอร์เตชธร
จูงมือพัชชากริตภรแฟนสาวพยาบาลที่คบหาดูใจกันมาสองปี
เข้าพิธีวิวาไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาท่ามกลางบรรยากาศเรียบง่าย
ซึ่งจัดขึ้นเป็นการภายในครอบครัวและเพื่อนสนิทที่บ้านของฝ่ายหญิงที่จังหวัดอุทัยธานี
โดยผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีได้ต่อสายตรงถึงคุณแม่นวลนงจามิกร
คุณแม่ของสาวแพนเค้กเปิดเผยว่าเห็นลูกทั้งสองมีวัยและวุฒิภาวะที่พร้อมจะสร้างครอบครัวได้แล้ว
หลังจากรู้จักและคบหากันมาตั้งแต่สมัยเรียนและขณะที่คบหากัน
ทั้งคู่ก็ช่วยส่งเสริมกันและกันไปในทิศทางที่ดี จึงได้พูดคุยกับครอบครัวของฝ่ายหญิง
เมื่อไม่ติดปัญหาใดจึงเกิดพิธีมงคลขึ้นในวันนี้
โดยภายหลังจากเข้าพิธีวิวาพัตเตอร์และพัชชาวางแผนที่จะศึกษาต่ออีกด้วย
ซึ่งอาจเป็นต่างประเทศหรือในประเทศส่วนที่ไม่ได้บอกสื่อ
เพราะพัตเตอร์คิดว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในวงการแล้วเลยไม่ได้บอกใครเท่านั้นเอง
ไม่ได้มีเจตนาปิดบังอะไรค่ะ